ผู้ป่วยโควิดก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ
ผู้ป่วยที่ไม่มีเตียงก็ยังเป็นข่าวรายวันนะคะ
มีหลายรายที่ออกมาขอความช่วยเหลือ
ด้วยการโพสต์นะคะลงในสื่อออนไลน์อย่างเช่นกรณีนี้ค่ะ
เป็นกรณีของผู้หญิงที่ท้องแปดเดือน
ใกล้จะคลอดนะคะเธอติดเชื้อโควิดอาการไม่ดี
แล้วก็ล่าสุดลูกชายของเธออายุห้าขวบก็ติดโควิดด้วยเช่นเดียวกัน
บอกว่าน้องสาวของเธอเนี่ยท้องแปดเดือนใกล้จะคลอดนะคะ
แล้วรู้ผลว่าติดโควิดตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
น้องมีไข้สูงไอเจ็บคอหายใจลำบากแน่นหน้าอกและเหนื่อยหอบ
นี่ค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยลูกชายวัยห้าขวบก็ติดโควิดด้วย
ตอนนี้ทุกคนรอเตียงอยู่ที่บ้านพักในซอยประชาอุทิศทุ่งครุเจ็ดสิบสองนะคะ
ญาติเนี่ยคือก่อนที่จะมาโพสต์แบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาประสานไปทุกหน่วยงานแล้ว
แต่ทุกที่ให้คำตอบเดียวกันก็คือว่าให้รอเตียงนะคะ
ที่บ้านอยู่กันแปดคนติดโควิดกันแล้วสามคนนะคะ
น้องสาวท้องแปดเดือนหลานชายห้าขวบแล้วก็ญาติอีกหนึ่งคน
ส่วนคนที่ไม่ติดก็ต้องแยกกันอยู่แยกโซนกันนะคะ
ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีเนี่ยได้พูดคุยกับคุณฝนนะคะ
เธอเธอบอกว่าตอนนี้อาการเริ่มแย่ลงเมื่อคืนแน่นหน้าอกมากหายใจไม่ออกเลย
แฟนต้องไปซื้อออกซิเจนกระป๋องมาไว้ให้ใช้
แต่ว่า จนถึงวันนี้เนี่ยยาเริ่มจะไม่ค่อยได้ผลแล้วนะคะ
เพราะว่ากินไปกินไปสี่ชั่วโมงตัวก็เริ่มร้อนอีกนะคะ
แต่ว่าที่อยู่ได้ก็เพราะว่ากินยาลดไข้อย่างเดียวนี่แหละนะคะ
ไม่รู้ว่าเราวิตกไปเองหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าลูกดิ้นเบาลงมากอะค่ะ
ที่โรงพยาบาลวชิระเขาเขาก็โทรมาสอบถามอาการเบื้องต้นเอ่อ
อาการที่ที่หนูเป็นนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับอาการแพนิ
เราคิดไปเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าอาการหนักที่เขาจะรับเข้ารักษาด่วนเลย
ก็คือต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วอะค่ะ
คือทานได้แต่ยาลดไข้อะค่ะยาแก้ไอแก้เจ็บคอแก้อักเสบ

เพราะว่าท้องแก่แล้วคุณหมอเขาไม่อยากให้ทานยาแบบซีซัวอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ บ้านนี้ติดโควิด สาม คนนะคะ ก็ถ้าเกิดยังไงก็อยู่ที่ซอยประชาอุทิศทุ่งครุ เจ็ดสิบสอง ค่ะ